ไปดูหนุ่มคนหนึ่งฮะคนนี้ใจเด็ดเลยคุณผู้ชมเดินเข้าไปในอู่ซ่อมรถนะ
แล้วบอกขอบินค่าถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อย
บอกว่าจะเอาไปทำอะไรพี่เอาไปทำอะไร

ง่ายเลยคุณผู้ชมฮะลูกค้าคนนั้นน่ะ
อยากแต่งรถ แต่เมียไม่ให้ตังค์

ก็เลยจะมาขอบินขอใบเสร็จจากร้านนี่แหละ

ก็ได้ขอสักพันนิดพี่เจ้าของอู่เองก็เข้าใจแล้วมั้ง
ก็ผู้ชายด้วยกัน บอกว่าถ้ามาขอกันแบบ
พูดอย่างนี้ไม่ถูก เอามาขอกันแบบนี้ก็กล้าให้
ถามกลับอีกว่าให้เขียนอะไรอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เจ้าของอู่เนี่ย เขียนข้อความว่า
พ่อบ้านใจกล้าหลอกเมียมาเช็คระยะ
และที่คลิปยังใส่ข้อความเอาไว้ว่าใจเองมันได้ครับ
ดอมพักแป๊บหนึ่งได้ป่ะ แม่บ้าน ทำไมฮะ
แม่บ้านที่ทำกับข้าวอยู่ในครัวเนี่ยวิ่งมาดูทีวีก่อนนะ
หรือว่าเปิดข่าวนี้จากโทรศัพท์มือถือดังหน่อยนะ

จะบอกว่าเหตุการณ์นี้มันจะผ่านไปได้ฉลุย

พอเรานำเสนอนี่แหละเมีย ก็จะรู้งานนี้แน่นอนครับเออ
คุณผู้ชมบางคนบอกได้ได้เช็คสุขภาพแน่นอน
รายละเอียดเรื่องนี้ครับเจ้าของอู่ชื่อพี่ภัยสารโพทอง
เล่าให้ฟังว่าลูกค้าในคลิปอ๋อจริงเพื่อนเขาเอง
แต่แฟนเพื่อนมันไม่ยอมให้ตังค์มาแต่งรถ

อู่ก็เลยอะงั้นเขียนไปให้พันห้าก็แล้วกันไปฟังพี่พี่ไพศาลนะฮะ
ก็มา remap ครับกับแต่งนิดๆหน่อยๆครับให้มันขับดีขึ้นแค่นั้นเอง
อ่า แต่ไม่กล้าบอกเมีย ไม่กล้าบอกเมียเพราะรถมันใหม่อยู่
เราเราก็ทำบิลให้นะ ใช่ครับก็ทำตามใจลูกค้าครับ

ออกบิลว่าเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำกับเช็คระยะครับไปพัน
ห้าเอง ใช่ครับได้ คือบินเนี่ยเขาบอกว่าจะไปให้เมียก็ดู

ฉายไปเบิ่ง

เนี่ยเดี๋ยวพี่ลูกค้าเป็นไงยังอยู่ดีไหม

ยังครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักแฟนก็น่าจะจับได้แล้วล่ะ ใช่พี่
ไม่รอดเลย

นุษย์เมียนะเฮ้ยเธอ น้ำในไอ้
หม้อพักอะมันก็ยังเขียวดีอยู่ทำไมเธอเปลี่ยนอีกแล้วอะ

น้ำยารักษาหม้อน้ำมันก็เขียวอยู่นะ
เออมันไม่ได้จางเลยทำไมเธอเปลี่ยนอีกแล้วล่ะ

คุณผู้ชมก็ตอบมาได้ยินแล้ว นุ่นเมียมาตอบ

พอเรานำเสนอแบบนี้น่าจะความแตกมาแล้ว ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้สัมภาษณ์เมียของตัวลูกค้าคนนี้นะ
แต่ไปสัมภาษณ์เมียของเจ้าของอู่

เข้าใจที่ลูกค้าทำแบบนี้เพราะว่าไม่กล้าบอกให้เมียรู้ ซึ่ง

พี่ไม่คิดไม่เท่าไหร่ฮะ ผู้ชายคนนั้นแหละลูกค้าเพื่อนเพื่อนผัวพี่อะ เดือด ร้อนแล้ว อ่า คือคือ คือข่าวเนี้ยนะเมื่อกี้เบลอหน้าผู้ชายพี่ ผู้ชายแต่ไม่ได้เบลอชื่อร้าน เออ เขา ครับ อ๋อรู้หมดเลย เอา มินที่บ้านนี้เอาชื่อร้านนี้นี่นะ อ้าว เออเอามาให้คุณผู้ชมดูนะคะให้ มีรอยยิ้มในเช้าแบบ ครับ ฮะ